ก่อนหน้านี้นะครับคุณผู้ชมทีมข่าวการเมือง
ของพลเอกเปรมตินสุรานนท์นายกรัฐมนตรีคนกลาง

ว่าทำไม แปด ปีในเวลาดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี
ทุกอย่างดูเหมือนว่าจะราบรื่นแม้จะมีปัญหาแต่
ก็ผ่านไปได้ด้วยดี คราวนี้เวลาผ่านพ้นไปครับ ยี่สิบ กว่าปี มาถึงนายกรัฐมนตรีคนกลางในชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในความเหมือนก็มีความแตกต่างอยู่เหมือนกัน จะมีเส้นทางแบบไหนที่จะทำให้พลเอกประยุทธ์นั้นสามารถดำรงตำแหน่งได้อย่างราบรื่น หรือถ้าเกิดมีปัญหาก็ผ่านพ้นไปได้เหมือนกับในยุคอืม พลเอกเปรมติดตามพร้อมกันจากรายงานครับค่ะ
ความเหมือนนั้นมีความแตกต่าง
พลเอกประยุทธ์ มี จุดเด่นที่คนชื่นชมสนับสนุน
มีความจงรักภักดีในสถาบันพระมหากษัตริย์
มีกำลังทหารเป็นฐานสนับสนุนอย่างพรั่งพร้อม ทั้งสามเหล่าทัพ
อันนี้เหมือนกันพลเอกเปรมก็มีฐานทหารพรั่งพร้อม
แต่พลเอกประยุทธ์ออกจะมีข้อด้อยกว่าพลเอกเปรมอยู่
ในเรื่อง connection ภายนอก พูดถึงบุคลิกการแสดงออก
พลเอกเปรมออกจะนิ่งเงียบแล้วก็ มองปัญหา
แต่ว่าพลเอกประยุทธ์นี่เอาตัวก็คลุกกับปัญหาแล้วก็แสดงออกทุกเรื่อง
คำบอกเล่าของหัวหน้าข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
อย่างนายธงชัย ณ นคร ซึ่งคลุกคลีอยู่ในแวดวงการเมืองมาตั้งแต่
ยุครัฐบาลพลเอกเปรมติณสูลานนท์พยายามฉายภาพความเหมือนที่แตกต่าง
ของสองขุนพลทหารที่กำลังเดินไปในเส้นทางเดียวกัน
นั่นคือการเป็นนายกรัฐมนตรีคนกลาง เพราะด้วยบริบททางสังคม
ที่ประชาชนยังไม่พร้อมปล่อยมือให้นักการเมือง
เนื่องจากภาพความขัดแย้งการรบราฆ่าฟันกันเองของคนในสังคม
ยังไม่ถูกลบเลือนพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
จึงเป็นตัวเลือกเดียวที่เหมาะสมที่สุดในสถานการณ์เปลี่ยนผ่านประเทศ
แต่หากจะใช้ป่าเปรมโมเดลเพื่อเดินหน้าประเทศ
ต้องศึกษาอย่างลึกซึ้งแล้วนำมาปรับปรุงให้เข้ากับบริบททางสังคมในปัจจุบัน
ขยายแวดวงบุคลากรที่จะเลือกใช้งานและที่สำคัญต้องให้เกียรตินักการเมือง
ในอนาคตถ้ามีการเลือกตั้งแล้วเนี่ย
ถ้าจะตั้งรัฐบาลที่ประกอบด้วยพรรคการเมืองต่างๆมาสนับสนุนคนนอก
อย่างพลเอกประยุทธ์โดยใช้โมเดลป๋าเปรมเนี่ย พลเอกประยุทธ์ต้องเปิดใจให้กว้างกว่านี้
ให้เกียรตินักการเมืองด้วย ไม่ใช่รังเกียจนักการเมือง
ให้เกียรติกับรังเกียจนี่แตกต่างกันนะครับ ถึงจะเดินไปได้
เพราะว่าอย่างไรก็ตามเมื่อมีกระบวนการเลือกตั้งมีรัฐธรรมนูญมีประชาธิปไตยแล้วเนี่ย
นักการเมืองเขาก็มีความสำคัญในตัวเอง
คนเราถึงอาจจะมีภาพไม่ดีแต่บางคนก็มีมีฝีมือในการทำงานในการแก้ปัญหา
ก็ ปิดจุดอ่อน เชิดชูจุดเด่นของแต่ละคนเนี่ย
ไม่มีใครเป็นคนดีที่สุดบริสุทธิ์ผุดผ่องที่สุด
เพราะท่านนั้นท่านก็คงไปบวชท่านคงไปอยู่ในทางอื่นแล้ว
ก็ทำใจให้รักคนอื่นอย่าอย่าตั้งข้อรังเกียจคนอื่นให้มากนัก
อะไรทำนองนี้แล้วก็ขยายแวดวงการคบหาการเลือกใช้คน

แต่ในมุมมองของนายพิชัยรัตกุล
เพราะบุคลิกลักษณะของแต่ละคนย่อมแตกต่าง
บริบททางการเมืองแต่ละช่วงเวลาจึงแตกต่างกันไปด้วย
แต่สิ่งสำคัญคือความมุ่งมั่นในการแก้ปัญหาประเทศและเป็นคนดี
ไม่ได้หมายความว่า เราจะต้องได้ คนนายก
นายกคนต่อไปเหมือนอย่างพลเอกเปรมทุกอย่าง

พลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นก็สามารถเป็นนายกที่ดีได้
แต่วิธีการทำงานอาจจะไม่เหมือนกับพลเอกเปรม

แต่ไม่ได้หมายความว่าพลเอกประยุทธ์ไม่ดีนะฮะ
เพราะว่าผมเน้นเน้นแล้วว่าพลเอกประยุทธ์ก็มุ่งมั่นในการ

ในการที่แก้ไขปัญหาของชาติบ้านเมือง
ผมหวังว่าท่านคงทำสำเร็จได้

อย่าไปบีบนักการเมืองหรือพรรคการเมืองมากนัก
โมเดลของแบบพลเอกเปรมนั้นผมว่า
มันคงจะหาเป๊ะนั้นคงหายาก
เอาโมเดลพลเอกประยุทธ์นี่แหละครับ

คำนึงถึงความเสมอภาคอิสรภาพ

ให้ให้ให้เหมือนกับอย่างพลเอกเปรม

มีนายกรัฐมนตรีชื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
สิ่งหนึ่งที่อดีตรองนายกรัฐมนตรีผู้นี้ฝากถึง
คือการเปลี่ยนทัศนคติให้เหมือนกับพลเอกเปรมที่ว่า
นายกรัฐมนตรีต้องพึ่งผ่านนักการเมือง
และใช้นักการเมืองให้เป็นประโยชน์
การบริหารประเทศจึงจะประสบความสำเร็จ
รพิพันธ์เรือนสีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน